ท่านผู้ชมครับวันนี้มีดาราสาวชื่อดังท่านหนึ่งออกมาแสดงความคิดเห็นเรื่องการบริหารจัดการเกี่ยวกับสถานการณ์โควิด สิบเก้า
คนส่งต่อกันเยอะเลยค่ะ หน้านี้เลย นี่ฮะโพสต์ไว้ในไอจีแต่เช้าเลย ใช่ค่ะ
คุณอ๋อมสกาวใจนะฮะเนื้อหาก็บอกว่าพรกรฉุกเฉินที่เราใช้อยู่เนี่ย
สามารถทำอะไรมากกว่าปิดร้านอาหารปิดโน่นปิดนี่หรือเปล่าคะ
เช่นเร่งรัดขั้นตอนต่างเพื่อเร่งเอาวัคซีนดีมาฉีดให้ประชาชนได้ไหม
มาเจอข่าวเศร้าเลยเสียชีวิตเก้าสิบแปดศพเสียใจมาก
คือจริงประชาชนหลายคนมีคำถามนี้เหมือนกันนะคะว่าคำว่าพรกฉุกเฉินเนี่ย
พอได้ยินคำว่าฉุกเฉินมันน่าจะเป็นอะไรที่แบบเร่งด่วนรวดเร็วว่องไวทันใจอะไรอย่างเงี้ย
ข่าวไทยรัฐทีวีเราก็เลยถามไปยังคุณอ๋อมสกาวใจนะฮะ คุณอ๋อมเธอบอกว่าตัวเธอเองเนี่ย ก็ไม่ใช่ไม่ลำบากนะปิดธุรกิจท่องเที่ยวมา สองสาม ปีแล้ว นะเดี๋ยวฟังหน่อยนะครับ ค่ะ อืม
กฉุกเฉินอะเราอยู่มาเป็นปีๆแล้วอะแสดงว่ามัน
ไม่ฉุกเฉินแล้วดิ เป็นพรกยืด

ฉุกเฉินพรกฉุกเฉินมันคือต้อง รวบรัดตัดตอนเร็วๆเลย
ทุกอย่างมันต้องเป็นวิวอวิวออะ มันไม่ใช่เป็นแบบว่า เฮ้ย รอ ให้สามคำกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตอนนี้ พี่อ๋อมอยากจะบอกอะไรคะ หืม สามคำตอนนี้เหรอ?
คุณอ๋อมก็ นึกอยู่นาน สามคำไม่รู้จะใช้คำไหนไง คุณแจ๊กกะลีนถามไปนี่

ทาบอกอยู่เหมือนกัน คุณถ้าคุณสามคำคุณว่าไงคะคุณ

โอเคค่ะพี่ก้องห้วยไร่ก็เหมือนกัน

แต่งตัวเต็มยดเหมือนแบบว่านักรบบางรจันทร์เลยนะ

เขาโพสต์ลงเรื่องของการฉีดวัคซีน

จอห์นสันแอนด์จอห์นสันเลือกมาที่กลางหลัง
สองสีข้างฉีดไฟเซอร์แบบจังๆ
หน้าผากฝังแคปซูลยาฟ้าทลายโจร
ไม่ได้กูหรอกบ่มึงกับกูเราตาย
คุณก้องบอกว่าขอสนองนิดแฟนคลับ

ใช่เอาสิไม่ได้กินหรอกโควิดสิบเก้าอะ
แต่คุณก้องก็คือไม่ได้แต่งกรอนล้อเลียนอะไรอย่างนี้อย่างเดียวนะคะ
ล่าสุดคุณก้องเนี่ยสร้างโรงพยาบาลสนามที่จังหวัดบ้านเกิดด้วย

ก็เนี่ยค่ะโพสต์เอาไว้ที่สกลนครบอกเกิดขึ้นจริงแน่

แล้วก็มีการขอบคุณทุกคนที่มีส่วนร่วมในการที่จะสร้างโรงพยาบาลสนามครั้งนี้ด้วย
ว่าทุกเช้าที่ตื่นมาเนี่ยต้องมานั่งเห็นข้อความจากพี่น้องที่ป่วย

รายช่วยไม่ทันเสียชีวิตไปก็เยอะเขาบอกเขาจิตตกมาก
ก็เลยอยากที่จะทำอะไรได้ก็อยากจะช่วยเต็มที่ไม่
ขอรับบริจาคเป็นเงินสดขอรับบริจาคเป็นของใช้จำเป็นแทน
ส่วนใครอยากให้เป็นเงินจริงเนี่ยแนะนำให้ซื้อแก้วน้ำจากไร่ของกล้องนะคะ
เขาก็จะเอาเงินรายได้เนี่ยไปซื้อของอีกทีนึง
ก็ต้องช่วยกันนะฮะช่วยกันเท่าที่จะช่วยกันได้นะครับ